ล่าสุดมีข่าวดีนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ประกอบการยานยนต์ชั้นนำของจีน
ทุ่มงบประมาณเกือบ แปดพัน กว่าล้านบาททีเดียวครับในการทุ่มซื้อที่ในประเทศไทย
เพื่อตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มยานยนต์ชั้นนำของจีนเพื่อก่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยครับ
บอกว่าในเฟสแรกนั้นต้องทุ่มงบประมาณกว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาทครับ
เพื่อตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาสำหรับจำหน่ายในไทยแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศ
โดยกำลังการผลิตรถยนต์ หนึ่งแสนคันต่อปีรวมไปถึงจัดตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า
คาดว่าจะเริ่มผลิตได้นะครับในปี สองพันห้า
พร้อมมีแผนตั้งศูนย์วิจัยแล้วก็พัฒนารถยนต์ในประเทศไทยระยะต่อไปด้วยครับ
ด้านนางสาวจรีพรจามรุกรสกุลประธานคณะกรรมการบริหาร
ปัจจุบันมีผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนมาลงทุนในไทย
รวมมูลค่าแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะมีสัดส่วนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดของไทย
หรือประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คันต่อปีครับ
และการร่วมมือครั้งนี้จะช่วยหนุนให้ไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
ที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แล้วก็ส่งเสริมบทบาทของไทยในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าบนเวทีโลกได้อีกด้วยนะครับ